และทำไมเจ้าที่ตำรวจไม่ตรวจเลือด

ควรจะต้องตรวจเลือดภายในสี่สิบแปดชั่วโมงทำไมไม่ตรวจ
เป็นประเด็นที่ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยกันมาก
คือหนึ่งคือไม่ตรวจเลือดเพื่อหาแอลกอฮอล์

และสามทำไมถึงยังไม่แจ้งข้อหาของคนขับเบนส์
ยิ่งเมื่อวานนี้เนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดเผยแพร่ออกมาเยอะแบบนี้นะคะ
ก็ชาวเน็ตก็ตั้งข้อสงสัยว่ามันเห็นชัดเจนเลย
ว่านี่เป็นการพุ่งชนเหยียบมาด้วยความเร็วไม่มีเบรก
แล้วก็เป็นภาพที่เป็นหลักฐานมัดตัว

เอ๊ะทำงานเร็วกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่านะคะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์เผยแพร่คลิปออกมาอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อวานนี้นำเสนอไปในรายการด้วยนะคะ
ในเว็บไซต์พันทิป ดอทคอม ค่ะชาวเน็ตก็มีการวิเคราะห์
ถึงคลิปวิดีโออุบัติเหตุที่ถูกเผยแพร่เมื่อวานนี้ค่ะ
โดยก็ใช้หลักฟิสิกส์นะคะคำนวณหาวินาทีของการเคลื่อนตัวของรถ
เชื่อว่าจังหวะพุ่งชนเนี่ยรถเบนซ์ที่มีนายเจนพบวีรพรเป็นผู้ขับขี่
อาจวิ่งมาด้วยความเร็วที่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง

จากที่เราดูดูกันเนี่ยน่าจะแบบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ที่ถ้าเดา

ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนก็เรียกร้องให้เพื่อนร่วมทาง
ก่อนถึงจุดนี้ช่วยกันเผยแพร่คลิปวิดีโอ
อย่างที่มีการเผยแพร่จากเพื่อนร่วมทางก่อนหน้านี้นะคะ
บอกว่ารถเบนส์ของนายเจนพบเนี่ยมีกล้องบันทึกติดอยู่หน้ารถ
แต่ทำไมตำรวจถึงไม่นำมาเปิดเผย
อดคล้องกับคำถามที่ชาวเน็ตบางส่วนสงสัยนะคะ
โอ้โหรถเบนส์หรูระดับนี้เนี่ย
น่าจะมีกล้องติดมาให้จากโรงงานทำไมถึงไม่เอามาดู
ล่าสุดนะคะพันตำรวจโทสมศักดิ์พลพันขางสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรพระอินราชาเจ้าของคดีนี้ก็เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะ
บอกว่าจากการตรวจสอบรถเบนส์คันเกิดเหตุเนี่ย
ไม่พบกล้องบันทึกหน้ารถตามที่ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัย
บริเวณหน้ากระจกพบเพียงแต่เซ็นเซอร์วัดปริมาณน้ำฝนเท่านั้น
ส่วนความคืบหน้าทางคดีอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ก่อนที่จะแจ้งข้อหาให้ผู้ก่อเหตุรับทราบเร็วนี้นะคะ
ยืนยันว่าตำรวจทำคดีอย่างตรงไปตรงมาแน่นอน
คือต้องบอกว่าจริงแล้วเรื่องนี้เฟื่องได้ฟังพี่หนุ่ยพงศุกร์เล่าให้ฟังด้วย
เพราะเป็นเพื่อนของพี่หนุ่ยโดยตรงที่สถาบันพระปกเกล้านะคะ
สำหรับคุณเบนส์ผู้หญิงนักศึกษาสาวปริญญาโทที่เสียชีวิต
ก็คือมีการตรวจสอบกันมากเลยทีเดียวว่า เอ้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะ
ก็เป็นเรื่องที่ประเด็นชาวโซเชียลก็ขุดขึ้นมาแหละว่าทำไมไม่รีบตั้งข้อกล่าวหา
ค่ะเดี๋ยวเราจะตามกันต่อว่าความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรในเรื่องของคดีความนะคะ
แต่ต้องบอกว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนักศึกษาทั้งสองคนเนี่ยค่ะ
ครอบครัวบอกว่ายังไม่ดูคลิปไม่อยากจะดูด้วย
เพราะว่าคนนำเสนอข่าวแล้วยังทำให้ทางครอบครัวยังสะเทือนใจยังทำใจไม่ได้
ตอนนี้ก็จะดำเนินการเรื่องของพิธีศพให้เสร็จสิ้นก่อน
แล้วก็จะมาติดตามความคืบหน้าเรื่องของคดีนะคะคุณรัชพร ใช่